คุณผู้ชมคะเรื่องของดวงไฟประหลาด
เราเริ่มต้นจากที่บ้านวังอ้ายจีดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ค่ะ
เราตามเรื่องนี้มาตลอดว่าตกลงแล้วดวงไฟประหลาดคืออะไร
คือผีกระสือหรือผีโพงหรือวิญญาณของคนในสมัยอดีตที่มาเฝ้าสมบัติ เออ
อกจากนี้นะคะ ที่ราชบุรีเราก็ตาม
เพราะคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีบอกว่าเขาก็เห็น

เจอเหมือนกันที่เขาหนองกรวยช้างอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
คือก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพยายามจะถ่ายภาพไม่เจอ
แต่ภาพนี้คือภาพล่าสุดเมื่อสองคืนก่อน
ชาวบ้านเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้แล้วเขาก็เลยเรียกทีมข่าวของเราบอกว่ามามาดูอีกรอบนึง ที่นี่ก็มี
เพราะมาอีกแล้วดวงไฟประหลาดที่ราชบุรี
ไม่ใช่แมลงที่แบบส่องแสงได้หรืออะไรใช่ไหม
คือคราวที่แล้วเขาบอกว่าจะดวงไฟจะกลมๆใหญ่ๆกว่านี้
แต่ภาพที่ถ่ายได้ล่าสุดเมื่อสองคืนก่อนก็จะเล็กหน่อยแล้วก็กระพริบแบบ
ถี่ อ๋อ ถี่ขึ้น อืม อะคลิปนี้เป็นคลิปที่นายธรรมนูลสุวรรณสิทธิ์
ชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านทุ่งกว้างตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
บันทึกเอาไว้ได้นะคะแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ส่งมาให้ทีมข่าว
ดวงไฟนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคม
คือเห็นจากบริเวณเขาหนองกรวยช้างก็เลยวิ่งไปดู
คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าผมก็ขยี้ตาดูแล้วนะ
ว่าเรื่องจริงหรือตาฝาดหรือยังไงขยี้ตาเสร็จดวงไฟนี้ยังอยู่
ยังลอยอยู่ที่เดิมเลยเอามือถือมาถ่ายนี่ค่ะ
ชาวบ้านที่เขาบอกว่าเคยเห็นดวงไฟเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นกันจริงเป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหก
แล้วก็มาเห็นอีกรอบนึงเมื่อสองคืนก่อนก็เลย
อยากให้ทีมข่าวของเราไปพิสูจน์อีกรอบนึงอะค่ะ
เออว่าไกลจริงแต่มันไกล ก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับ
นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คราวนี้ก็มองไปทางนั้นก็เห็นเป็นดวง
เห็นแบบเออเป็นดวงอะไรวะก็เลยเดินไปดูกันอะไรอย่างนี้
เขาขึ้นก็ดวงใหญ่เหมือนกันดวงประมาณแค่นี้
ขึ้นตรงยอดดอยนะ คือดวงนั้นเนี่ยแล้วเขาก็
เขาก็ลงเขาก็ค่อยลงมาเป็นดวงเล็กดวงเล็กเรื่อย
ประมาณแค่นี้ดวงสีแดง แล้วก็หายลงตรงเขานั่นแหละ
คืนก็ที่เขาลือกันว่ามีอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
ก็ไม่ได้เคยไปดูกับพวกหรอกก็คืนนั้นก็มานั่งตรงเนี้ย
ก็ เราก็มองอะไรวะดวงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปดูอย่างเงี้ย
เดินไปดูกันอย่างเงี้ย ประมาณสักสามสามทุ่มกว่ากับสี่ทุ่มนะครับ ดึกไหมครับ
ก่อนหน้านี้นะคะช่วงวันที่สองวันที่สามพฤษภาคมมีชาวบ้านเห็นดวงไฟสีส้มลอยไปลอยมา
บริเวณเขาหนองกรวยช้างท้ายหมู่บ้าน วันที่สี่วันที่ห้าพฤษภาคม
ชาวบ้านก็เริ่มออกมาพิสูจน์กันหลายคนแต่ไม่เจอดวงไฟประหลาดนะคะ
หกพฤษภาคมชาวบ้านก็ยังออกมาเยอะเลยสภ.จอมบึงฝ่ายปกครองบอกว่า
ไม่ต้องออกมานะอย่าฝ่าเคอร์ฟิลล์กันนะอย่าฝ่าพรกรฉุกเฉิน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูให้
ถ้ามีดวงไฟประหลาดเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวถ่ายเอาไว้ให้ห้ามชาวบ้านออกมา
ค่ะแต่ก็ยังไม่มีนะคะวันที่หกถึงสิบพฤษภาคม
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของความเรียบร้อยเนี่ยค่ะก็สังเกตดวงไฟให้ด้วย
ก็ยืนยันว่าไม่เจอไม่ได้มีดวงไฟประหลาดอะไร
สิบเอ็ดถึงสิบห้าพฤษภาคมชาวบ้านเริ่มเห็นอีกแล้ว
เนี่ยค่ะชาวบ้านนำคลิปมาให้ทีมข่าวของเรา
บอกว่าเห็นช่วงคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคม ดวงไฟประหลาดที่อำเภอจอมบึงเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเจอจุดเดียวกันทุกครั้ง
คือตีนเขาหนองกรวยช้างยอดเขาหนองกรวยช้าง
ปล่องทางเข้าถ้ำเขาหนองกรวยช้างอันนี้คือจุดที่เจอดวงไฟประหลาด
จะเป็นจุดเดิมเดิมแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดวงไฟที่เจอจะเป็นดวงกลม
จะมีประกายวิบวับสีแดงอมส้มสลับเขียว
ไม่ได้เป็นแบบกระสือมีหัวกับไส้อะไรนะคะเห็นแค่ดวงไฟ
ในอดีตชาวบ้านเคยเห็นดวงไฟแบบนี้คล้ายกับลูกแก้วทรงกลม
ดวงไฟนี้ชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับแก้วสารพัดนึก
ทำหน้าที่เฝ้าสมบัติที่ถ้ำหนองกรวยช้างเชื่อว่าลูกแก้วนี้
เชื่อมโยงกับสัตว์มีพิษที่ปกป้องไม่ให้ใครเข้าใกล้ถ้ำหนองกรวยช้างค่ะ
นายอิงคงสุทนชาวบ้านหมู่เจ็ด ก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ไม่ไกลกับบ้านของนายธรรมนูล
ถ่ายดวงไฟประหลาดได้คนล่าสุดน่ะนะคะเขาก็ขอยืนยันอีกเสียงนึงว่า
ดวงไฟประหลาดที่เกิดขึ้นที่เขาหนองกรวยช้างคือเรื่องจริงเชื่อว่าเป็นดวงไฟลูกแก้วสารพัดนึก
ขึ้นมาจากปากถ้ำหนองกรวยช้างคนเท่าคนแก่จะรู้ดี
ขอยืนยันว่าไม่ใช่กระสือเป็นลูกแก้วสารพัดนึกค่ะ
บริเวณที่ที่เขาหนองควยช้างแหละ แต่ว่ามันไปหายทางปากถ้ำนะ
ผมก็รู้จากปากถ้ำใช่ไหมมันก็ไปหาจาก ปากถ้ำอะ
เขาว่าสมัยก่อนนั้นไม่รู้นะผมก็เกิดไม่ทันนะ
เพราะว่ามันเป็นเมืองลับแล แต่ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ได้เห็นแต่เสียง
แต่แสงอย่างนั้น มันบางทีมันก็ไปอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้น
บางทีก็สองสามวันก็ขึ้นอย่างนี้ เป็นไปได้ไหม
เกิดจากฝีมือคนด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเพราะว่าแถวนี้ไม่มีคนทำ
ไม่มีใครทำเพราะว่าเขาเห็นมากันเยอะ
ไม่ใช่ว่าเห็นแค่สิบกว่าคนอย่างนี้เห็นกันเยอะ
เห็นกันทั้งหมู่บ้านเออทั้งหมู่บ้าน กระสือไม่ใช่ไม่ใช่
อืมก็เป็นสิ่งที่คนในพื้นที่ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะ